โอ้ย อืมโอเคนะ เร็วพี่เร็วพี่เร็วพี่เร็ว พี่เร็ว

เลย ต่อไปควงนะครับ ควงเหรอกว

วงพี่ควง ไปแล้วไป
เร็วเร็วเร็วเร็วไอ้ฟูขึ้นรถแล้วไอ้ฟูขึ้นรถแล้ว มุ่งหน้า

ถนนรัชดา เลี้ยว รัชดาเอารัชดาอยู่

เสกผ่านเอไลน่าอ่าคาดเข็มขัด
ก่อน ข้ามข้ามข้ามข้ามเออข้ามข้ามข้ามข้ามนี่เขาเตือนเขาเตือนเขาเตือน สุดยอดระบบอ๋อแล้วกลับรถที่แยกห้วย

โอ้โห วันนี้สูสีเว้ย

เนี่ยคุ้นๆนะพี่ว่าแถวนี้ก็เปล่าควงค
กวงกวงอะ นี่ไง นี่ไง

โอ้ยไม่กินนะหอยอะพักก่อนนะ กูว่า

เลยวิ่งเลยตอนนี้เลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ทีมคุณพลา
กุ้ง วางเงินจำนวน สามร้อย บา

ร้านภัตตาคารกวงซีฟู้ดร้านชื่อดังเรื่องอาหารทะเลที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี
จุดเด่นของที่นี่นอกจากวัตถุดิบที่สดมากๆแล้ว
ยังสามารถเลือกเองได้เพื่อนำมาทำหลากหลายเมนู

บรรยากาศตกแต่งสไตล์จีน

ไม่ว่าจะมาสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
พี่ก๊อฟวางเงินในราคา หนึ่งพันห้าร้อย

กินเลยเนาะ ของผมของผมมาเลย คุณพี่ ของผมมา เฮ้ยเราใส่อะไรอะ เอาดิเอาดิกินเลยกินเลยกินเลย ตายตาย ตาย ตาย เราใส่ ไว้ สามร้อยใช่ปะถ้าจำไม่ผิด ของผมครับของผมครับ ของผมครับ อะขออนุญาตเสิร์ฟ
ทีมที่ ผ้ากุ้ง วางไว้ สามร้อยบาทได้ในราคานี้ครับผม เออ โอเค ตัว ข้าง
อะมา ต้นเราจับไป สามตัวสามร้อยเราได้เท่านี้อ่าโอเค
เมนูกุ้งใหญ่อบซุปบะหมี่
เนื้อกุ้ง สุกเด้งกำลังดี
เมื่อกินพร้อมเส้นบะหมี่เหนียวนุ่ม
ทานแล้วเข้ากันได้อย่างลงตัว
เฮ้ย หมดแล้วเหรอต้น

ดีกว่า
ดีว่ะ

สุดท้าย ไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะถึงก่อนเราอีกเหมือนเดิม ไปก่อนนะ ไม่เป็นไร ไปเถอะไป
เรารีบมาไป มา ไป ดีไปดีไปดี ไปไปไป ไป ไป ไปไป เร็ว โอ้ย โอ้ เสียงอะ ไปเร็ว

เอาขนมมาปิด สองพันห้าร้อย นี่ตายเลยนะ
ตายเด้อเบาหวานขึ้นเด้อ

เพราะว่าจากดูจากที่ราคาแล้วร้านนั้นน่าจะถูกสุด

ลุ้น นี่ร้านอะไร

นี่ไง คาเฟ่ ไปไปไป

ไปไปไปไป
ร้านนี้เราถึงก่อน ใช่ไหม ร้านนี้เราถึงก่อนคาเฟ่ว่ะ ทางนี้ ต้นทางนี้ทางนี้ทางนี้